เรายังคงต้องเชิญชวนคุณผู้ชมร่วมแสดงความคิดเห็นกับประเด็นที่ว่า
ถ้าจะมีการปรับเปลี่ยนการลงโทษผู้ติดยาเสพติด
ไม่ต้องไปเข้าคุกแต่ว่าเอาไปบำบัดแบบนั้น
คุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรเห็นด้วยหรือเปล่า
เพราะว่าจะมีการปรับเปลี่ยนให้คนติดคุกนั้นไป
บำบัดเป็นผู้ที่ปลอดจากการติดยา

ค่ะและขีดเส้นใต้เมืองไทยในวันนี้นะคะ

ก็คือนโยบายการปราบปรามยาเสพติดของประเทศไทยในปัจจุบันนะคะ
ที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมระบุว่าผิดทิศผิดทางมาโดยตลอดนะคะ
บอกว่าจะต้องแก้ไขทั้งเรื่องของการปฏิบัติและข้อกฎหมายด้วยนะคะ
ติดตามการวิเคราะห์พร้อมกันจากคุณสุภาพคลี่ขจายค่ะ
ครับขอบคุณครับคุณดาวครับคุณกอล์ฟครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเรื่องที่คุณกอล์ฟเกริ่นเมื่อสักครู่
ต้องฟังนิ่งแล้วฟังให้ชัดฟังดีครับ
ฉะนั้นแล้วพอพูดถึงเรื่องนี้คนก็จะบอกว่า
โอ้ยนี่ขนาด ลงโทษกันอย่างเด็ดขาดรุนแรงแล้วเนี่ย ยัง
ยาบ้ายังเต็มบ้านเต็มเมืองเลย ฉะนั้น ถ้าจะมีการปรับเปลี่ยน
ปรับเปลี่ยนยังไงตรงนี้ต้องฟังดีๆผมเคยหยิบเรื่องนี้มาพูด
หนึ่งว่า ขณะนี้ มีแนวความคิดจะปรับเปลี่ยนเรื่อง
กระบวนการบทลงโทษ ที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด
โดยเฉพาะผู้เสพ โดยเฉพาะผู้เสพ ที่ผ่านมา
เราใช้ยาแรงกับเรื่องยาเสพติดมาตลอดในช่วงสิบปีที่ผ่านมา
แรงที่สุดเลยครับ เพราะคาดหวังว่าไม่อยากให้ใครไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
ไม่ว่าจะมีไว้เพื่อเสพมีไว้จำหน่ายมีไว้เพื่อครอบครอง
เป็นผู้ผลิตผู้ค้าผู้ขนโดนหมด
กฎหมายที่กำหนดลงโทษอย่างรุนแรงเนี่ย เรียกว่าดุเดือดเลยล่ะครับ
คำถามก็คือว่าการใช้กฎหมายอย่างลงโทษอย่างรุนแรงดุเดือดใช้ยาแรงแบบนี้
ถูกทางหรือเปล่า ถ้าถูกทางแล้วทำไมยิ่งปราบยิ่งมาก
ทำไมยาบ้ายิ่งมากยิ่งเยอะขึ้นมาทุกวัน ทำไมคนในคุก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มาจากคดียาเสพติด
ทำไมงบประมาณของกระทรวงยุติธรรมครึ่งหนึ่ง ต้องไปบริหารจัดการเกี่ยวกับเรื่องนักโทษค้ายาเสพติด
ทำไมแต่ละปีงบประมาณของราชการที่หน่วยงานต่างนำไปใช้เพื่อปราบปรามยาเสพติด
ถึงมีมากมายมหาศาล ถ้าถูกทางแล้ว เอ้าทำไมเป็นอย่างนี้
ฉะนั้นก็เลยมีแนวความคิดกันว่า เราควรจะปรับเปลี่ยนอะไรสักอย่างหนึ่ง
หรือว่าปล่อยไว้อย่างนี้ โดยเฉพาะการลงโทษ ผู้เสพ
ผู้เสพนั้นเนี่ยเมื่อสิบปีที่แล้วเราก็ได้ยินว่าผู้เสพคือผู้ป่วย
ต้องเอาไปบำบัด ไม่ใช่เอาไปขังคุก ถ้าเราคิดว่าเขาเป็นผู้ป่วย
แต่ว่ากระบวนการบำบัดที่ผ่านมาไม่ประสบความสำเร็จ

ความไม่พร้อมบุคลากรสถานที่
งบประมาณ ในที่สุดก็ไหลไปอยู่ในคุกหมด
ตำรวจเอง ตำรวจเองก็ต้องใช้คดีอาญา กับคนที่เสพยา

ถ้าเสพยาต้องเจอคดีอาญาถึงแม้จะไปบำบัดอย่างน้อยประวัติเสีย
ไปทำงานทำการอะไรไม่ได้หรอกครับสังคมไทยพอบอกว่า
เคยต้องโทษติดยาเสพติด หรือมีคดีอาญาเกี่ยวข้องกับเรื่อง
บำบัดยาเสพติดเขาไม่เอา มีคนที่ไม่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด
ตั้งเยอะให้เลือกทำไมต้องไปเอาคนที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด
นี่คือปัญหา การลงโทษอย่างรุนแรงเนี่ย คือคำตอบหรือเปล่า
และที่สำคัญก็คือว่าเมื่อกฎหมายเขียนไว้อย่างนั้นเนี่ย
ผู้พิพากษาท่านทำอย่างอื่นไม่ได้นะครับ ผู้พิพากษาบางคน
เคยบอกว่าเวลาจะลงโทษคนที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดบางรายที่ตกเป็นเหยื่อเนี่ย
เป็นโศกนาฏกรรมครับ คือเขาไม่สบายใจ
เมื่อวานนี้ก็มีการสัมมนาเรื่องนี้กันอีกครั้งหนึ่ง
สถาบันการยุติธรรมแห่งประเทศไทยโดยดรกิติพงศ์กิติยรักษ์
เป็นแม่งานใหญ่จัดสัมมนามีรัฐมนตรีสองท่าน
รัฐมนตรีพลเอกไพบูลย์กระทรวงยุติธรรมรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุข คุณหมอปิยะสกล
ทั้งสองท่านนี้เห็นตรงกันครับว่า จะต้องแก้ไขกฎหมายว่าด้วยเรื่องผู้เสพ
เอาผู้เสพไปบำบัดให้จริงให้จังทำให้ได้
ใครที่ป่วยเสพเป็นผู้ป่วยต้องให้มีคณะกรรมการชุดหนึ่ง
ตั้งขึ้นมาเพื่อดูแลคนเหล่านี้ไม่ใช่เอาไปขังคุก
ไม่ใช่เอาไปขังคุก เขาสัมมนากันเมื่อวานนี้ทุกฝ่ายไปกันหมดครับ
เห็นตรงกันหมด พอเห็นตรงกันหมดอย่างนี้ขั้นตอนต่อไป
ประหลัดกระทรวงท่านบอกว่าเดี๋ยวก็จะเอาความคิดความเห็นทั้งหมดนี้
ไปรวบรวมประมวลออกมาเป็นการแก้กฎหมาย
ผมเองก็เข้าไปเกี่ยวข้องกับเขาไปดำเนินรายการให้เขา
แล้วก็มองเห็นจริงๆเลยครับว่า โอ้โห สถานการณ์ยาเสพติดโดยเฉ
เพราะ ก่อนจะอภิปรายเมื่อวาน ทางสถาบันการยุติธรรมแห่งประเทศไทย
เขาเอาวีดิทัศน์มาฉายให้ดู ดูแล้วคนในห้องนั่งเงียบกริบแล้วครับ
เกือบจะได้ยินเสียงถอนหายใจกันมีคนป้าคนหนึ่ง ถูกจับยาเสพติดเม็ดครึ่ง
แต่ว่าเอามาจากลาว กฎหมายเขียนว่าถ้าคุณเอายาเสพติดเข้ามาจากต่างประเทศ
ต้องติดคุกยี่สิบปี น้อยกว่านี้ไม่ได้
สารลงโทษยี่สิบปี มียามียาบ้าหนึ่งเม็ดครึ่ง
แต่ว่าเอามาจากต่างประเทศก็เข้าข่ายว่าใครขนยาบ้ามาจากต่างประเทศยี่สิบปี
นี่ยังดีนะขนมาแล้วหนึ่งเม็ดครึ่งถ้าเอาหนึ่งเม็ดครึ่งไปขายต่อโทษประหารครับ
เพราะเขาบอกว่าเอาเข้ามาจากต่างประเทศ แล้วไปขายต่อเนี่ย ต้องโทษประหารชีวิต
มีคุณป้าอีกคนนึง ตกเป็นเหยื่อ กระบวนการค้ายาเอาอะไรก็ไม่รู้กระเป๋ามาฝากไว้
แล้วบอกเดี๋ยวจะมีคนมารับ ป้าก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรกับเขาหรอก
สุดท้ายขึ้นมาติดคุกยี่สิบปีเหมือนกัน เป็นเหยื่อตกเป็นเหยื่อ
นี่ไงครับ ที่ผู้พิพากษาท่านหนึ่งที่ไปพูดเมื่อวานท่านบอกว่า
ทำอย่างอื่นไม่ได้หรอกครับกฎหมายเขียนไว้ดูเดือดรุนแรงอย่างนั้น
ก็ต้องว่ากันไปอย่างนั้น แล้วแล้วคนที่เสพยาบ้า
เราก็จะจำภาพเดี๋ยวก่อนว่าโอ้ยคนเสพยาบ้า
จับเด็กเป็นตัวประกันปีนขึ้นไปบนหลังคอเอามีเอามีดคอยเชื่อดจ่อคอหอย
คนจับยาบ้ามันคลุ้มคนติดยาบ้ามันคลุ้มคลั่ง
ข่มขืนไปฉุดใครเขาคนติดยาบ้าคุ้มคลั่ง
จะฆ่าแม้กระทั่งแม่ตัวเอง นั่นเป็นภาพที่สังคมเห็นไทยเห็น
แต่ว่าคนเป็นหมอเขาถามว่า คนเสพยาบ้า มีพฤติกรรมอย่างนั้นทุกคนหรือเปล่า
นี่ไม่ได้เข้าข้างคนเสพยาบ้านะแต่ว่ากำลังแยกแยะว่าเสพยาบ้าแล้วเนี่ย
เขาไปทำอะไรเสียหายหรือเปล่าแล้วสมควรไหมที่จะเอาคนเสพยาบ้า
ถึงแม้จะเพิ่งเสพโดยการหลงผิดเอามาจากเพื่อน จับจับได้ปั๊บเข้าคุกหมด
ในกระบวนการใหม่จึงคิดว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงแก้ไขแบบโปรตุเกสโมเดล
โมเดลก็คือว่า เอาไปหาคณะกรรมการชุดหนึ่ง
แล้วดำเนินการในการที่จะบำบัดรักษา หรือเรียกว่า ยุโรปโมเดลก็ได้
โมเดลของยุโรปเนี่ยเขาไม่ได้ดูเดือดรุนแรงนะ
ทุกผัดที่ผ่านมาเราเอาอย่างอเมริกาอเมริกาไปชักชวนมิตรประเทศบอกว่า
ต้องร่วมกันต่อสู้ยาเสพติดให้ได้ ต้องใช้โทษรุนแรง
อเมริกาเนี่ยเขาเริ่มชักชวนใครต่อใครแล้วเดี๋ยวนี้เป็นยังไงล่ะสำเร็จไหม
ก็ที่ติดคุกที่ที่ติดคุกกันมากล้นคุกกันอยู่ก็อเมริกานี่แหละ
ที่นักโทษล้นคุกกันอยู่เนี่ยเรื่องยาเสพติดนี่แหละ ใช้ความรุนแรงนี่แหละ
งบประมาณอเมริกาหมดเป็นทั้งหมดเดี๋ยวนี้หลายรัฐในอเมริกายกเลิกแล้ว
ไม่เอาแล้วไม่ใช้ความดุเดือดรุนแรงแล้วแต่หันมาปรับเปลี่ยนกฎหมายอย่างอื่นแทน
เราเนี่ยถูกอเมริกาชักจูงมา เราก็บ้าดีเดือดกับเรื่องยาเสพติดมาหลายสิบปีแล้วครับ
แล้วสุดท้ายเป็นยังไงล่ะ สุดท้าย นักโทษก็ล้นคุกสามแสนกว่าคน
มีคนติดยาบ้าอยู่ สองแสนเจ็ด โดยประมาณ หมดเงินหมดทองไปไม่รู้เท่าไหร่
นี่ไงครับคือกระบวนการที่เขากำลังจะบอกว่า
เราจะอยู่กันอย่างนี้บริหารจัดการกับยาบ้าอย่างนี้
หรือเราจะปรับเปลี่ยนให้มันสอดคล้องรองรับ กับประเทศที่เขาทำสำเร็จมาแล้ว
รัฐมนตรีสองท่านเห็นด้วยหมด พลเอกไพบูลย์ท่านก็มากระซิบกับผมท่านบอกว่า
อยากให้นักข่าวฟังดีหน่อยเพราะคราวที่แล้วเนี่ย
นักข่าวเอาไปลงประเด็นผิดจับประเด็นผิด คนก็ด่าเอาว่าอะไรกัน
นี่ขนาดลงโทษรุนแรงแล้วเนี่ยนะ ยังเป็นอย่างนี้
แล้วคิดจะยกโทษให้คน ติดยาเสพติด
ท่านบอกว่าจับประเด็นผิดอย่างนี้ ท่านก็ถูกด่า
แต่ท่านไม่กลัวท่านบอกว่าท่านจะเดินหน้า ท่านจะเดินหน้ากับเรื่องนี้
แล้วท่านก็บอกกับผมว่าถ้ามันถูกทางแล้ว
ทำไมต้องเกิดกรณีอย่างนี้ขึ้นมาในสังคม
เรื่องยาบ้าล้นเมืองและนี่คือขีดเส้นใต้ของวันนี้
เราจะตามเรื่องนี้ต่อว่าสถาบันการยุติธรรม
ซึ่งเป็นแม่งานเมื่อวานนี้โดยดรกิติพงศ์กิติยรักษ์
กับประหลัดกระทรวงยุติธรรมท่านชันเชาชยานุกิจ
ท่านจะเดินหน้าเรื่องนี้ต่อยังไงแน่นอนครับต้องทำเป็นกฎหมาย
ถึงจะถึงจะให้ดำเนินการสอดคล้องกับผลของการสัมมนา

ยิ่งปราบแรงยิ่งมีมากบางทีก็แสดงให้เห็นนะคะว่า
การใช้วิธีแรงๆไม่ได้ผลนักนะคะสำหรับผู้ที่

พอยิ่งแพงยิ่งผลักดันให้คนมีการค้าการขาย

ซื้อมาเม็ดละห้าบาทมาขายสองร้อยห้าสิบ
คุณคิดดูซิว่าไอ้ส่วนเพิ่มขึ้นมาเนี่ยไปอยู่ในกระเป๋าใครบ้าง

รวมทั้งสินบนนำจับซึ่งมหาศาล ค่ะ

โทษลดลงแต่ปราบให้ถึงแก่นมากขึ้น
ครับ ค่ะ ขอบคุณคุณสุภาพค่ะ